ส่วนเรื่องแรกในวันนี้ครับก็ต่อเนื่องกัน
วันนี้ ยี่สิบสอง มีนาคมเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่ต้องจารึกเอาไว้
เพราะว่าเกิดเหตุรุนแรงขึ้นที่เบลเยี่ยมนะครับ
ถ้านับย้อนกลับไปเมื่อ สิบสาม พฤศจิกายนปี ห้าแปด

ในครั้งนั้นปลายเดือนพฤศจิกายน
เกิดเหตุรุนแรงวินาศกรรมที่กรุงปารีส
ผ่านมาในวันนี้เกิดเหตุที่เบลเยี่ยมนะครับที่กรุงบรัสเซล
ระเบิดดังถึงสามลูกสามครั้งด้วยกัน
ลูกแรกเนี่ยเกิดขึ้นที่สนามบินของกรุงบรัสเซล
อีกหนึ่งลูกเกิดขึ้นที่บริเวณสถานีรถไฟใต้ดิน
และเหตุการณ์นี้ทำให้มีทั้งผู้บาดเจ็บ

มีหลายคนครับที่วิ่งหนีตายกันอย่างโอละหมาน

ครับ คุณผู้ชมครับเนี่ยนะครับนี่คือภาพเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้า
ตามเวลาของเบลเยี่ยมนะครับประมาณแปดโมงเช้า
ภายในสนามบินของกรุงบรัสเซลครับ

มีหลายคนวิ่งหนีอบพยพหนีตายกันอย่างอลละหมาน
แล้วก็ต้องปิดสนามบินชั่วคราว
ยกเลิกเที่ยวบินขาเข้าขาออกทั้งหมดนะครับ

ใกล้กับสถานีรถไฟใต้ดิน
นะครับ นี่คือภาพความชุลมุนครับหลังจากเกิดเหตุระเบิด

ภายในสนามบินนานาชาติซาเวนเทมในกรุงบรัสเซลครับ
ในช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนี่คือตามเวลาในประเทศไทยนะครับ
ทำให้กระจกอาคารแตกกระจายผู้โดยสารในสนามบิน
ก็วิ่งหนีตายออกจากตัวอาคารอย่างที่เห็นในช่วงแรกนะครับ
หลังจากเกิดเหตุสนามบินสั่งอพยพคนออกจากพื้นที่
แล้วก็ประกาศให้เป็นพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ห้ามเข้านะครับ
ในขณะที่เที่ยวบินทั้งหมดที่เดินทางไม่ว่าจะเป็นขาเข้าขาออกนั้นถูกยกเลิก
นอกจากนี้ทางการเบลเยียมก็ขอให้ประชาชนนั้นอยู่กับที่
พยายามอย่าออกไปไหนหรือ อย่าเคลื่อนย้าย
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินนะครับ
ส่วนระบบการขนส่งสาธารณะในกรุงบรัสเซลส์นะครับทางรถทางรางส่วนใหญ่แล้ว
ตอนนี้ก็หยุดให้บริการ สถานีรถไฟทุกแห่งถูกสั่งปิดครับ
เวลาผ่านไปไม่นานคล้อยหลังไปประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นครับคุณผู้ชม
ก็มีรายงานว่าเกิดเหตุระเบิดเสียงดังอีกหนึ่งครั้ง
ที่รถไฟใต้ดินที่สถานีเมาเบกนะครับซึ่งอยู่ห่างจากสถานีชูมาน
เพียงสถานีเดียวทำให้มีผู้เสียชีวิตจากทั้งสองเหตุการณ์นี้นะครับ
รวมแล้วตัวเลขผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบหก คน บาดเจ็บมากกว่า ห้าสิบ คนนะครับ
และถ้าหากว่ามีรายงานเพิ่มเติมเราก็จะอัปเดตตัวเลขให้คุณผู้ชมติดตามเรื่อยๆนะครับ
ด้านโฆษกของรัฐมนตรีมหาดไทยเบลเยียมนั้น
ก็แจ้งว่าได้มีการยกระดับการคุกคามจากการก่อการร้าย
ตอนนี้อยู่ที่ระดับ สี่ แล้วนะครับ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดทั่วประเทศเบลเยียม
เหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกัน
เพราะว่าคล้อยหลังผ่านมาเพียงแค่สี่วันเท่านั้น
เมื่อ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่ความมั่นคงเบลเยียมนั้นเขาจับกุมนายซาลาอับเดลสลามนะครับ
เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุโจมตีกรุงปารีส
ฝรั่งเศสเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมา
ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของไทยนั้นก็ยืนยันนะครับ

ยังไม่พบว่ามีคนไทยได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
แล้วก็ผู้นำฝรั่งเศสล่าสุดก็บอกนะครับว่า
จะร่วมไว้อาลัยแล้วก็จะร่วมติดตามในความเคลื่อนไหว

ใช่ค่ะ นอกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้แล้วนะคะ
ก็ยังคงมีความคืบหน้าในการไปตรวจค้นบ้านเรือนประชาชนนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นก็ตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะมีการก่อเหตุระเบิดฆ่าตัวตาย

เราจะไปสอบถามความคืบหน้าล่าสุดค่ะ
กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่ประจำอยู่ที่กรุงบรัสเซลของเบลเยียมนะคะ
คุณบุญทงก่อมงคลกูลค่ะตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ

สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
คุณบุญทงสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะสงบลงหรือยัง
หรือว่าตอนนี้เนี่ยประชาชนทำตัวกันยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ยังตึงเครียดอยู่นะครับในกรุงบราเซลนะครับ
เพราะว่ามีการปิดถนนหลายสายแล้วก็มีการจำกัดพื้นที่นะฮะ
เฝ้าระวังคือเพื่อความปลอดภัยโดยเฉพาะบริเวณรอบสำนักงานใหญ่
ก็ได้มีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยเพิ่มขึ้นนะฮะ
จะเห็นได้ว่าในกรุงบรัสเซลเนี่ยเป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ขององค์การระหว่างประเทศหลายแห่งนะฮะ
เพราะฉะนั้นทางการก็ต้องให้ความปลอดภัยสร้างความปลอดภัยให้กับองค์กรเหล่านี้ก่อน
โดยเฉพาะขณะนี้นี่อาคารสถานที่ทำการของรัฐบาลทุกแห่งปิดหมดนะฮะ
โรงเรียนก็ปิดนะฮะโรงเรียนนี้ก็ปิด
เด็กที่อยู่ในโรงเรียนทางโรงเรียนก็จะไม่ให้ออกมาข้างนอกนะฮะเว้นแต่ ว่าจะมีผู้ปกครองไปรับนะฮะ ค่ะ
สถานการณ์ในบรัสเซลตอนนี้อยู่อยู่ในสภาพที่เรียกว่าเอ่อเป็นอัมพาตนะฮะ
เพราะว่า ระบบการขนส่งสาธารณะทุกอย่างปิดหมด นะฮะ
รถไฟใต้ดินหยุดเดินรถบัสก็ไม่มีนะฮะค่ะ
แม้กระทั่งรถส่วนตัวที่จะวิ่งในบางสายเนี่ย
ก็จะถูกปิดกั้นไม่ให้วิ่งนะฮะ
เพราะว่าเพื่อมาตรการรักษาความปลอดภัย
คุณบุญทงครับ คือตอนนี้ คุณบุญทงครับ ตอน นี้แสดงว่าประชาชนส่วนใหญ่คือก็วันนี้ถือว่าครับ
ให้อยู่แต่ในบ้านที่พักอาศัยเท่านั้น

ถูกต้องครับเป็นคำเอ่อเป็นการเอ่อร้องขอของเอ่อ
ขอร้องให้ประชาชนทุกคนอยู่แต่ภายในบ้าน
นานแค่ไหนครับเขาบอกไหมครับว่าต้องอยู่ภายในบ้านอีก นานแค่ไหนถึงจะ ยัง ไม่มี
ยังไม่มี กำหนดนะยังไม่มีกำหนดครับผม ออกมาได้
จากการที่ผมพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของ รถบริการสาธารณะ
เขาก็ยังแจ้งว่าอาจจะหยุดทำการเป็นเวลาหลายวัน
จากการ ประกาศ ค่ะ จากการประกาศเตือนภัยการก่อการร้ายระดับที่ สี่ ระบบขนส่งสาธารณะ

ก็หมายความว่าสามารถส่งทหารส่งเจ้าหน้าที่
ไปดูแลความปลอดภัยตามท้องถนนได้
บรรยากาศของเจ้าหน้าที่ในการทำงานตอนนี้เป็นยังไงคะ

เพราะว่าตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วจะมุ่งไปที่จุดที่เกิดเหตุ

คือที่สนามบินกับที่สถานีรถไฟใต้ดินนะฮะ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานีรถไฟใต้ดินเนี่ยห่างจากเอ่

ประมาณไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
ซึ่ง ถนนนี้เป็นเส้นเส้นทางหลัก ค่ะ
ที่เป็นหน่วยงานราชการแล้วก็ที่ทำการของสหภาพยุโรปเป็นส่วนใหญ่

ไม่ให้เจ้าหน้าที่ออกนอกอาคารเก็บตัวอยู่ข้างในอาคารก่อน
อะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่ามี การปิดถนนนะฮะไม่ไม่ให้มีการเคลื่อนไหว นะฮะ เพราะว่า ค่ะ ค่ะ
คุณบุญทง คะ ค่ะค่ะมีรายงานเรื่องของการไปพบระเบิดอีกลูกหนึ่งต้อง ต้องการครับผม
ซึ่งไม่ทำงานภายในสนามบินด้วยตรงนี้คุณบุญทงพอจะมีข้อมูลไหมคะ
ใช่ครับผมก็มีแหล่งข่าวยืนยันกับสำนักข่าวเบลก้าของของเบลเยียมนะฮะ
ว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยพบอาวุธปืนนะฮะที่ในอาคารสนามบิน
แล้วก็พบลูกระเบิดที่ไม่ทำงานอีกหนึ่งลูกนะฮะ
แล้วก็จากพยานที่เห็นเหตุการณ์นะฮะก่อนการระเบิดเมื่อเมื่อเมื่อตอนเช้า
ก็คือแจ้งว่าก่อนก่อนการระเบิดเนี่ยมีการยิงปืนก่อนนะ
แล้วมีการตะโกนเป็นภาษาอารับนะฮะหลังจากนั้นถึงมีระเบิด
ดังขึ้นสอง สองครั้งนะฮะสองลูกในระยะเวลาใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันค่ะ
ครับคุณ บุญทงครับ ณ ขณะ นี้เนี่ยตัวเลขของผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิต นะครับแล้ว ก็ ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงไหมครับพอจะทราบข้อมูลตรงนี้ไหมครับ
และมีคนไทยที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตไหมครับ
ขณะนี้ทางรัฐมนตรีสาธารณสุขของเบนเยี่ยมแจ้งตัวเลข
ว่ามีผู้เสียชีวิตที่สนามบินนะฮะจำนวนสิบเอ็ดคน
แล้วก็บาดเจ็บ แปดสิบเอ็ด คน
สำหรับผู้เสียชีวิตที่ในรถไฟใต้ดินนะครับ
เสียชีวิต สิบห้า สิบห้า รายนะฮะแล้วบาดเจ็บ ห้าสิบห้า ราย
ก็รวมอันนี้เป็นตัวเลขของรัฐมนตรีมหาสาธารณสุขเบลเยียมที่ประกาศออกมาเมื่อเร็วๆนี้นะครับ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดจำนวน ยี่สิบหก ราย และบาดเจ็บ หนึ่งร้อยสามสิบหก ราย สามสิบหกคนนะครับค่ะ
ในส่วนของคนไทยเนี่ยทางสถานทูตก็ติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดนะฮะ
แล้วก็ทราบว่ายังไม่ยังไม่ได้รับรายงานว่ามีคนไทยได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ทั้งสองอย่างแต่อย่างใดครับ

ถูกต้องครับผมนายชามิเชลนายกรัฐมนตรีเบลเยียมเนี่ยนะฮะ
ได้แถลงข่าวนะฮะหลังจากเหตุการณ์ระเบิดทั้งสองแห่งนะฮะ
โดยทางนายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่าสิ่งที่เรามีความกังวลเนี่ยได้เกิดขึ้นแล้ว ครับ
ประเทศและประชาชนเบลเยียมถูกโจมตีโดยผู้ก่อการร้ายแบบมืดบอดนะฮะ
ด้วยความโหดร้ายทารุณนะฮะแล้วก็นับเป็นช่วงเวลาที่ดำมืดสำหรับประเทศของเบลเยียม
ครับคุณบุญทงครับ เชิญครับเชิญครับ
ก็เป็นเป็นสิ่งที่คนเบลเยียมหลายคนก็คาดการณ์ว่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมานะ
หลังจากที่มีการจับกลุ่มตัวนายซาร่าอับเดสลาม ซึ่งเป็นผู้ต้องหาหมายเลขหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าเป็นที่แน่นอนว่าทางกลุ่มผู้ก่อการร้ายเนี่ยจะต้องทำการแก้แค้น
เพราะสิ่งที่นายซาลาอับเดสลาม ให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็น
เป็นการที่เรียกว่าทำให้กลุ่มก่อการร้ายเนี่ยได้รับความ ละอายพอสมควร
นะครับในการที่เขาแจ้งเขาเขาแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จับกุมว่าโอเคนี่จะฉันจะได้จบสิ้นสักทีนะฮะในครับผมครับ
ในช่วงที่เขาถูกจับกุมตัวครั้งแรกและหลังจากนั้นเขาก็ยังยังยังให้ปากคำว่า ครับครับ
เขาจริงแล้วจะต้องจุดระเบิดพลีชีพแต่ว่าเขาเปลี่ยนใจ
ซึ่งมันทำให้ กลุ่มผู้ก่อการร้ายเนี่ย มีความเรียกว่าเสียหน้า
เป็นการตั้ง ข้อสังเกตนะครับ คุณมณฑงอีกหนึ่งประเด็นครับในช่วงเวลาจำกัดครับพอสมควร
ตอนนี้ช่วงนี้เวลาที่เบลเยี่ยมน่าจะเป็นช่วงบ่ายคล้อยแล้ว
เดี๋ยวใกล้จะค่ำตำรวจหรือฝ่ายความมั่นคงต้องเพิ่มมาตรการในการดูแล
เพิ่มเติมยังไงบ้างไหมครับและถ้าหากว่าคนไทยต้องการจะติดต่อประสานงานกับทางเบลเยียมเนี่ย
ตอนนี้ติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับสั้นๆครับ
ทางนี้ขณะนี้เนี่ยทางการเบนเยี่ยมก็มีหมายเลข
หมายเลขกลางนะครับสำหรับให้ให้โทรโทรเข้าหานะฮะ
แต่ทางการก็พยายามแจ้งว่าขอไม่ให้ใช้โทรศัพท์นะฮะ
หรือเอ่อเครือข่ายสังคมนะฮะเพื่อเพราะว่าเอ่อ
ถูกไหมฮะ ไหนไหนนะครับ ไฟฟ้าใช้งานได้ปกติถูกไหมครับ
ไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ปกติครับแต่ว่าเอ่อ
ระบบโทรศัพท์เนี่ยจะต้องค่อนข้างขัดข้องนิดหน่อยครับ ครับครับ
หมายเลขครับหมายเลขครับคุณคุณบุญทงครับ

หรือว่าทางเบอร์ของทางเบอร์ฉุกเฉินของสถานเอกอัครราชทูตไทย

ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก หก เจ็ด นะครับ
ค่ะเอาละ ค่ะ ค่ะ ศูนย์ สี่เจ็ด ศูนย์แปดห้าเก้าหกหกเจ็ดครับเป็นเบอร์ ของโทรศัพท์ฉุกเฉินของสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงบรัสเซลส์ครับ ค่ะ ค่ะเอาละ
ขอบคุณนะคะ คุณบุญธงก่อมงคลกูลค่ะ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำเบลเยียม
นั่นก็เป็นข้อมูลล่าสุดจากผู้สื่อข่าวที่อยู่ในพื้นที่
สถานการณ์ยังคงเต็มไปด้วยความหวัดกลัว
เจ้าหน้าที่นั้นก็ต้องปิดล้อมพื้นที่นะคะไปตรวจค้นบ้านเรือนของผู้ต้องสงสัย
แล้วก็กำลังให้ประชาชนนั้นอยู่ในที่ตั้งไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
ตอนนี้ก็มีรายงานเรื่องของการต้องการเลือดเพิ่มเติมด้วย

ตามรายงานของคุณบุญทงก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก คน
สำหรับผู้บาดเจ็บเสียชีวิตถึง ยี่สิบหก คนแล้วค่ะ ค่ะ
หนึ่งในนั้นเป็นระเบิดฆ่าตัวตายนะคะ
และเมื่อสักครู่นี้ที่คุณบุญทงให้ข้อมูลว่าภายในสนามบิน
ก็พบระเบิดที่ไม่ทำงานด้วยอีกหนึ่งจุดนะคะ
เบื้องต้นตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนตารางเดินรถไฟ
ในการเดินรถไฟระหว่างอังกฤษไปยังฝรั่งเศส
ส่วนการเดินทางจากลอนดอนไปบรัสเซลตอนนี้
คุณผู้ชมคะจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
เรามาดูกันหน่อยค่ะว่าจะส่งผลกระทบต่อสถานการณ์บ้านเมืองทั่วโลก
ในตอนนี้ยังไงบ้างนะคะ
มาฟังการวิเคราะห์จากนักวิชาการนะคะ
ศาสตราจารย์ดรจรรย์มาลุลีม
อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บราเซลประเทศเบลเยี่ยม
ล่าสุดวันนี้ส่งผลกระทบต่อสถานการณ์โลก

ครับก็เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้น
หลาย ๆ คนก็พูดว่ามันเป็นการโจมตียุโรปทั้งยุโรปเลย
โดยเฉพาะเบลเยียม อย่างที่ทุกคนมีประสบการณ์นะครับว่า
ยุโรปก็ติดต่อกันเดินทางแบบไม่มีชายแดนด้วยซ้ำไปนะครับ ค่ะ
ดังนั้นผลกระทบก็ย่อมส่งถึงกันตลอดนะครับ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นก็คือว่า
เมื่อสองสามวันที่ผ่านมานี้ก็เกิดขึ้นที่ตุรกีนะครับ ค่ะ
แล้วก็ตามมาด้วยการไล่ล่าอับดุสลามเนี่ยนะครับ

ขณะนั้นวันที่เขาจับอับดุสลามได้เนี่ยผม
อยู่ที่เบลเยียมพอดีนะครับ
ก็จะเห็นว่ามีรถติดขัดอยู่ช่วงหนึ่ง
ช่วงที่กำลังจะเดินทางกลับประเทศไทยนะครับ
อย่างหนึ่งที่จะบอกก็คือว่าเมื่อพิจารณาจาก airport ของเบลเยียม
ก็ไม่ได้แตกต่างจากแอร์พอร์ตของที่อื่นนะครับ
วิธีการตรวจค้นก็ไม่ได้เข้มข้น
ก็คือระยะเวลานั้นผมก็บินไปที่ไคโรพอดี
ก็จะเห็น ว่าระบบการตรวจผู้คนอะไรก็คล้ายๆกันนะเหมือนบ้านๆเรา ทั้งหลายแหละก็คือ ให้ถอดเสื้อออกหรือว่าเข็มขัดอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับก็อืม อืม อืม ครับ อาจารย์จรัญครับรบกวนนิดหนึ่งครับอาจารย์ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ค่อนข้างให้น้ำหนักกับเหตุการณ์การโจมตีในครั้งนี้เนี่ย
เวทไปทางเรื่องของการก่อการร้ายแหละครับอาจารย์
อาจารย์มองว่าสาเหตุน่าจะมาจากอื่นอีกไหมครับอาจารย์
ผมคิดว่าเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือ
ในการตอบโต้การจับกุมตัว ชาวเบลเยียมนะฮะที่มีส่วนอยู่ในการโจมตีที่ประเทศฝรั่งเศส
เมื่อสี่วันที่ผ่านมานี่ก็เป็นปฏิกิริยาหนึ่ง
อย่างไรก็ตามผู้โจมตีนี้ก็เลือกโจมตีบริเวณที่มีผู้คนอยู่มาก
แล้วก็ในช่วงนั้นจะเห็นว่าก็มีเจ้าหน้าที่อยู่ไม่มากนะครับ
ในช่วงที่ผมเดินทางกลับผมเห็นว่าทั้ง ทั้ง airport นี่มีตำรวจอยู่แค่ไม่กี่คนเองนะครับ อืม
ฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าผู้วางแผนนี้ก็อาจจะวางแผนหลายอย่าง
เมื่อสักครู่ดูข่าวนี่เขาบอกอาจเป็นไปได้ว่า
หนึ่งเป็นการระเบิดฆ่าตัวตายแต่ยังไม่ยืนยัน
สองอาจใช้ระเบิดผ่านกระเป๋าเดินทางนะครับ
แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็จะไปเกิดที่เรารู้นะครับ ก็คือที่ บริเวณที่เป็น รถไฟใต้ดินนะครับ
อย่างไรก็ตามถ้ามองจากจุดของ ไอ เอส เนี่ยจะเห็นได้ว่า ไอ เอส ระยะหลัง ในกรณีของซีเรีย
ถ้าย้อนกลับไปที่เหตุการณ์ซีเรียตอนนี้กำลังมีการเจรจาสันติภาพ
เพราะสาเหตุสำคัญก็คือว่า ไอ เอส ประสบความยากลำบากในหลายพื้นที่
แล้วก็ออกมาจากพื้นที่เหล่านั้นเกือบทั้งหมดแล้วนะฮะในตอนนี้
แล้วก็มาเร่ง การปฏิบัติการตอบโต้ประเทศที่ไปทิ้งระเบิดตัวเอง
แต่ว่าเรายังไม่ค่อยเห็นเหตุการณ์ประเทศในรัสเซีย
ว่ารัสเซียเนี่ยเป็น แรงผลักดันที่ทำให้ ไอ เอส ประสบความอ่อนแอ
แล้วก็นำไปสู่การเจรจาได้ในที่สุดครับ
แบบนี้จะตึงเครียดไปทั่วโลกเลยไหมคะอาจารย์
ในเรื่องของความกังวลใจเรื่องของการก่อการร้ายประเทศอื่นๆต้องเตรียมพร้อมกันยังไงบ้าง
ครับก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราเห็นว่าก็มาถึง อินโดนีเซียแล้วนะฮะครับ
แต่ว่ายังไม่มาถึงประเทศไทยเท่านั้นเองนะครับ
หรือว่ายังไม่ถึงประเทศอื่นนะฮะแต่ว่าก็แสดงให้เห็นว่าต่อไปนี้
ถ้าเราจะพูดถึงการก่อการร้ายการตอบโต้เนี่ย
มันมีทั้งคนที่รับนโยบายของกลุ่มเหล่านี้มาโดยไม่ได้เป็นสมาชิก
หรือสามารถจะกล่าวได้ว่าการก่อการร้ายนั้นเกิดได้ทุกแห่งทุกที่แล้วก็ทุกเวลาด้วยนะครับ
แม้ว่าจะมีความพยายามร่วมกัน ที่ผมไปนี่ก็ไปประชุมเรื่อง วิธีการต่อต้านการก่อการร้าย ครับ
โลกจะรวมตัวกันยังไงในการที่จะหาทางแก้ไข โดยผ่านวัฒนธรรมผ่านศาสนา ผ่าน วิธีซึ่ง อืม อาจารย์จรัญครับ
อาจารย์ครับรบกวนอีกนิดหนึ่งมีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมยุโรปถึงกลายเป็นเป้าในการโจมตี
เขาทุบหม้อข้าวตัวเองทำไมครับอาจารย์สั้นๆครับ

จากฝรั่งเศส จากอังกฤษ จากเบลเยียม จากแคนาดา จากสหรัฐนะครับ
แต่ว่าที่จำนวนมากที่สุดนั้นเป็นจากยุโรป
คนเหล่านี้ก็มีทั้งกลับมาบ้างหรือว่ายังอยู่กับคนเหล่านั้นบ้าง
นั้นแต่ คนเหล่านี้ก็จะอยู่ในบริเวณที่เป็นยุโรปมากที่สุดครับ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตสอบถามจากอาจารย์เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณอาจารย์นะคะ
อาจารย์บอกว่าเรื่องของการก่อการร้ายเป็นภัยที่ทั่วโลกจะต้องระแวดระวังตัวกันอยู่แล้วนะคะ
เพราะว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เริ่มมีขยับเข้ามาแล้ว
แต่ว่าอาจจะยังไม่ส่งผลกระทบกับประเทศไทย
ดังนั้นเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยทั่วโลก
มีการหารือกันเป็นระยะอยู่แล้ว
เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันเรื่องของการก่อการร้ายนั่นเองค่ะ
ค่ะแต่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือที่บราเซลเองเนี่ยก็มีการตั้ง
เรื่องของการระมัดระวังภัยก่อการร้ายเอาไว้อยู่แล้ว
แต่ดูเหมือนกับว่าการตรวจสอบในสนามบิน
ตามที่อาจารย์บอกก็ยังไม่ค่อยรัดกลุ่มเท่าไหร่
กติเหมือนที่อื่นไม่ได้ ตามปกติ
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ที่เกิดขึ้นที่กรุงบัสเซลประเทศเบลเยียมนะครับ
ที่เดินทางอยู่ในเบลเยียมนะครับโทรออกรับสายฟรี
ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศระหว่าง ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม มีนาคมนี้
ติดต่อขอข้อมูลหรือความช่วยเหลือฉุกเฉิน
จากสถานทูตไทยณกรุงบรัสเซลได้ฟรี
หมายเลขนะครับคุณผู้ชมปรากฏอยู่บนหน้าจอณขณะนี้แล้วนะครับ
บวก สาม สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก หก เจ็ด โทรไปได้ฟรีในเบอร์นี้
ถ้าหากมีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมนะคะ
เราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบเป็นระยะระยะนะคะ
สำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในกรุงบราเซลของเบลเยี่ยม